นงนี่ไปไม่เป็นเลยครับอุดมเล็ก
ยอดทนงคึกเหลือเกินครับเบียดเข้ามา
วางแล้วเสียบเสียบด้วยซ้าย
ขวางแล้วเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยซ้าย
ไม่รู้ว่าเมาคาวเลือดของตัวเองหรือเปล่าครับอุดมเล็ก
มาอีกแล้วครับจิ้มด้วยหมัดซ้าย
ชกกันกี่ทีก็สนุกครับ
โอ้แล้วดูครับ กาดไม่ตกเลยครับยอดธนงวันนี้
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับครบสามยกครับ

คู่รองของรายการ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม
ยอดธนงเพชรวังล่างจากระยองครับในมุมแดง
กับอุดมเล็กนุปานบุรีจากประจวบคิริขันธ์
นี่ครับอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมไปในช่วงต้นอยู่แล้วครับ
คู่นี้เคยเจอกันมาวันนี้เนี่ยครบรอบหนึ่งปีพอดีครับ
ปีก่อนเนี่ยซัดกันอย่างสนุกครับ
ฉลองสงกรานต์ด้วยผลเสมอกันไปแต่ครั้งนี้ครับ
อุดมเล็กไปโดนแตกครับเจอพิษศอกของ